ตำรวจตอนนี้ก็กำลังเร่งติดตามผู้ต้องหาอีกหกคนนะครับ
ได้ทิ้งรถยนต์หลบหนีไประหว่างที่เข้าจับกลุ่มแก๊งในการแข่งขันรถยนต์

ในขณะที่ผู้กำกับการตำรวจนครบาลตลิ่งชัน
ก็ได้สั่งให้ทุกฝ่ายเข้มงวดในมาตรการ
ในการป้องปรามปิดถนนแข่งรถยนต์ที่
สร้างความเดือดร้อนแล้วก็รำคาญให้กับประชาชนครับ พันตำรวจเอกคมสิทธิ์รังไสผู้กำกับการตำรวจนครบาลตลิ่งชันก็ได้เปิดเผยถึงการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมกันแข่งรถยนต์จำนวน สิบแปด คนที่ถูกจับกุมเมื่อช่วงค่ำของคืนที่ผ่านมานะครับว่า
ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มมีอายุระหว่าง สิบเก้าถึงสามสิบแปด ปี

ขณะที่พนักงานสอบสวนได้เร่งสอบปากคำและส่งฟ้อง
ต่อสารจังหวัดตลิ่งชันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ความผิดฐานขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่น
และขับรถบนทางหลวงที่อาจก่ออันตราย
หรือเสียหายแก่ยานพาหนะหรือบุคคลอื่น
มีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท และจำคุกสูงสุด สาม เดือน
พร้อมขอให้สารยึดรถของกลางรวม ยี่สิบสี่ คัน
ประกอบด้วยรถกระบะ เก้า คัน รถยนต์นั่งส่วนบุคคล สิบห้า คัน
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบสภาพรถยนต์ของกลางทั้งหมด
ว่ามีหลักฐานการครอบครองถูกต้อง
และมีการดัดแปลงสภาพรถหรือไม่
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอื่นเพิ่มเติมในคราวเดียว
พร้อมเร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ทิ้งรถยนต์หลบหนีอีก หก คน

นครบานตลิ่งชันที่มีจุดล่อแหลมที่มีกลุ่มแข่งขันรถยนต์
มักใช้เป็นสถานที่แข่งขันรถจักรยานยนต์
ก็ได้มีการสั่งการให้สายตรวจกวดขันดูแล
เพื่อป้องปรามอีกทางหนึ่งด้วย